คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นางเอกสุดฮอตคนนี้นิดนึงละกันนะคะ

จะเรียกว่าเป็นนางเอกเรตติ้งดีก็ได้นะ

พูดอีสานร้องเพลงนี่โอ้โหพุ่งปี๊ด

ฝีมือก็ส่วนหนึ่งแต่บารมีที่สร้างก็ส่วนใหญ่ค่ะสาธุ
ไปดูดีกว่านะคะคนสวยเขามีวิธีการทำบุญยังไง
บารมีที่ว่าไม่ต้องทำพิธีอะไรเยอะแยะคุณผู้ชม
สำหรับน้องไข่มุกเน้นปฏิบัติธรรมเป็นพอ
ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมโปรดของเจ้าตัวเลยค่ะ
อย่างกลางเดือนนี้นะเคลียร์คิวไปอีกแล้ว
ไปที่วัดป่าแถวจังหวัดเพชรชบูรณ์
ไข่มุกเนี่ยบอกว่าเธอเชื่อจริงว่าการสวดมนต์นั่งสมาธิ
เป็นการสร้างสิ่งดีให้กับตัวเองอย่างหนึ่งค่ะ
ทำน้อยก็ได้มากไม่ต้องไหว้ขอเทพขอพรที่ไหน
สร้างเองปฏิบัติเองนี่แหละได้กับตัวเองที่สุดแล้วค่ะ

หนูเป็นคนที่มูเหมือนกัน
แต่ว่าหนูไม่ค่อยได้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือตามเทพต่าง
เน้นปฏิบัติเพราะว่าทุกครั้งที่หนูสวดมนต์
หรือว่าหนูสวดอยู่ตลอดทุกวันอยู่แล้วอย่างนี้ค่ะ
หนูรู้สึกว่าการสวดมนต์สำหรับหนูอะ
มันได้ในสิ่งที่ดี แล้วมันดีต่อตัวเรา
เพราะเราปฏิบัติเองเราทำเองเราไม่ได้ไปขอใคร

หนูก็เลยเชื่อมากว่าการปฏิบัติธรรม
หรือว่าการสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนเนี่ย
ภาวนาว่าเราอยากได้งานนั้นเราอยากได้งานนี้
พอเรานึกถึงแล้วเราปฏิบัติไปเรื่อยลงมือทำไปเรื่อย

อันนี้เป็นความเชื่อว่าพี่แจ๊คเองก็สวดมนต์อยู่เหมือนกัน

ห้องแต่งตัวแกก็สวดตลอดเลยอยู่ใกล้เริ่มร้อน

เออนะคะปฏิบัติธรรมเรื่องง่ายทำได้เองแถมได้บุญด้วยนะจ๊ะ
ว่าแต่น้องไข่มุกเนี่ยสวยฉ่ำมงขนาดนี้
สัมภาษณ์เมื่อตะกี้คุณผู้ชมค่ะชุดสีทอง

งามมากเป็นชุดไทยประยุกต์นะจ๊ะแบบเก๋ไปเลย
ไข่มุกบอกว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเรื่องชุดไทยอยู่แล้ว
ผ้าไทยเนี่ยโอ้โห very much เลยชอบมักแฮงมักหลาย

แบบว่าแบบสไตล์วัยรุ่นน่ะ
ใช่ค่ะให้มันแบบดูโมเดิร์นขึ้นมานิดนึง
ไม่ได้ใส่แค่เวลาออกงานนะจ๊ะชีวิตประจำวันก็ใส่เหมือนกัน
ไข่มุกเหมือนพี่เลยพี่ก็ชอบใส่เหมือนกัน
ที่บ้านคอกระเช้าเวลาก้มแล้วมันโล่ง

โอเคโอเคขอโทษขอโทษแต่ว่าน้องไข่มุกเนี่ยเขาชอบแนวแบบผ้าไหม
หรือว่าเสื้อแบบลายผ้าขาวม้าอย่างนี้
มุกเขาบอกเขาชอบเลยนะไปเจองานไหนเนี่ยมีต้องซื้อเก็บไว้
จนเรียกว่าสะสมก็ได้คุณผู้ชมค่ะผ้าไหมเนี่ยราคาแพงเด้อ
บอกราคาแพงไงก็สู้ค่ะเพราะอยากสนับสนุนให้คนรุ่นใหม่
มองผ้าไทยเป็นแฟชั่นมากกว่าเรื่องของความโบราณ
มากกว่าความเชยนั่นเองคุณผู้ชมดูสิโมเดิร์นนะสวยนะ
ด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเราสามารถดีไซน์ในแบบที่มันไม่สูงวัย
เออก็เอามาออกแบบใหม่ให้มันเป็นสไตล์ที่แบบวัยรุ่นใส่ได้
แล้วหนูรู้สึกว่าการใส่ผ้าไทยมันก็น้อยคนที่จะใส่แล้วมันหนูรู้ว่ามันเท่นะ

ใส่ชุดไทยก็ดูเวลานะอย่างพี่แจ๊คเนี่ยใส่กลางคืนไม่เอานะ

วันนั้นกลับมาจัดรายการดึกสบายใครวะแจ๊กกะลีนนี่ว่ะ